ที่จังหวัดชนบุรีนะฮะชาวบ้านเขาได้ยินเสียงดังขึ้นมาหลายครั้ง
เป็นเสียงคล้ายปืนเหมือนเป็นการยิงปั้งอย่างนี้หลายนัดทีเดียว
แต่ว่ามันไปเจอปลอกกระสุนปืนตกอยู่
ก็เลยต้องไปแจ้งจำรวจเข้าไปตรวจสอบเพราะเกรงว่าจะมีการแบบมาฆ่ากันแบบนี้นะฮะ

ตำรวจภูทรศรีมราชาไปตรวจสอบ
จุดที่ไปพบปลอกกระสุนบริเวณถนนเรียบทางรถไฟ
หัวโกรกหมู่สามตะบนสุรศักดิ์อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
หลังที่ชาวบ้านไปแจ้งบอกว่าได้ยินเสียงปืนหลายนัดเลย
หวั่นจะได้รับอันตรายก็เลยรีบแจ้งจำรวจให้ไปตรวจสอบ
แม่ค้าที่ขายของอยู่ตรงนั้นเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่าทีมแรกเนี่ยไม่ได้ยินเสียงอะไรนะแต่ก็ไม่ทราบว่ามีคนไปยิงปืนที่บริเวณใกล้เคียงกับหน้าร้านของตนเองมาทราบทีหลังตอนตำรวจมาตรวจสอบนี่แหละไปเจอปลอกกระสุน
ซึ่งจากการตรวจสอบของตำรวจพบว่าปลอกกระสุนที่ตกอยู่นั้นเป็นกระสุนเก้ามมสี่ปลอก

เมืองต้นคาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะชักปืนขึ้นไปยิงขึ้นฟ้า
บริเวณสามแยกดังกล่าวแล้วก็หลบหนีไป
ตำรวจก็จะมีการนำปลอกกระสุนนั้นไปตรวจสอบ
พร้อมทั้งก็จะมีให้ฝ่ายสืบสวนเนี่ยตรวจสอบกล้องวงจรปิดว่าคนร้ายเป็นใครมายิงทำไมยิงใคร
ทำไมถึงมีปลอกกระสุนตกอยู่ตรงนี้แล้วมีใครบาดเจ็บหรือไม่นะครับ
ปัจจุบันนี้คนหาปืนง่ายพกปืนกันโดยที่ไม่มีใบอนุญาตเยอะ
มีเหตุการณ์ขึ้นมาแล้วก็จะเห็นข่าวว่าเนี่ยเอาปืนไปยิงกันนะฮะ
ก็ต้องรอตรวจสอบต่อไปนะครับ